คุณผู้ชมมีเหตุการณ์รถกระบะขนแรงงานต่างด้าวไปพลิกคว่ำครับ
บางส่วนแรงงานบางส่วนนะนอนเจ็บร้องโอดโอยเลย
แต่บางส่วนที่ไม่เจ็บมากจะหนี เนี่ย พลิกตะแคงข้างแบบนี้เลย
อยู่กลางถนนเลยครับเหตุเกิดเช้าวันนี้เลยนะ
เจ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมานี่เองนี่คือถนนสายเอเชียพัทลุงหาดใหญ่
ตำบลท่าแคที่พัทลุงครับเป็นกระบะตอนเดียวแล้วก็ติดรั้วข้างหลังด้วย
สีขาวนะกระบะคันนี้ทะเบียนจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ก็ตะแคงอยู่แบบนี้กลางถนนมีคนเจ็บหนึ่งคนเป็นชาวเมียนมา
นอนอยู่กลางถนนครับโอ้โหแล้วอาการก็หนักพอสมควรครับ
แขนซ้ายหักเลย ที่เกิดเหตุมีชาวบ้านเห็นกลุ่มชายหญิงจำนวนมาก
วิ่งกรูออกจากท้ายรถกระบะติดรั้วคันนี้ วิ่งข้ามถนนหายตัวไปเลยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
หายตัวไปในหมู่บ้านแต่คนนี้คือคนเจ็บครับแขนซ้ายในหักแขนขวายังขยับได้อยู่
คนที่หนีไปเนี่ยตำรวจต้องติดตามค้นหาจนกระทั่งได้รับประสานมาจากผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ครับ
ก็คือผู้ใหญ่จีดาภาอายุห้าสิบเจ็ดปี
ผู้ใหญ่จิดาภาบอกว่าเห็นกลุ่มชายหญิงวิ่งผ่านหมู่บ้านไปหลายคนเลยนะ
เข้าไปจับกลุ่มนั่งแอบอยู่ริมคลองท้ายหมู่บ้านในท้องที่หมู่เจ็ดตะมนท่าแค
ห่างจากจุดที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้ประมาณห้าร้อยเมตรเอง
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบครับ ตรงริมคลองจุดที่ชาวบ้านแจ้งไปเจอชาวเมียนมา
ทั้งชายทั้งหญิงนับรวมๆแล้วนี่ค่อยๆเดินออกมาค่อยๆเดินออกมายี่สิบแปดคนคุณผู้ชม
จับกลุ่มยืนกันอยู่ ก็เลยนำตัวไปตรวจสอบที่สภ.ค่ะ เมืองพัทลุงครับ ทราบว่าพวกเขาเนี่ยทั้ง ยี่สิบแปด คนรวมไปถึงคนเจ็บด้วยนะมาจากเมียนมากำลังจะมุ่งหน้าไปมาเลเซียครับ
คนขับรถพอประสบอุบัติเหตุปุ๊บไม่ได้รอหรอกหายตัวไปเลยจากจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ปล่อยบรรดาแรงงานเดินหนีเข้ามาในหมู่บ้าน
ตำรวจนำตัวเมียนมาชาวเมียนมาทั้งหมดไปที่สพเมืองพัทธลุง
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองครับ
มาดำเนินการตามกระบวนการเพื่อผลักดันกลุ่มที่ลักลอบเข้ามากลับประเทศต่อไปครับ